ดูเรื่องของแก๊งขโมยรถบ้างนะคะ ทางชุดสืบสวนตำรวจนครบาลสองสามารถจับกลุ่มแก๊งตระเวนลักรถยนต์ในย่านกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลไว้ได้
โดยบอกว่าส่งขายตามใบสั่งในจังหวัดชลบุรีทำแบบนี้มาแล้วถึงกว่าสิบครั้งค่ะ
รถยนต์ห้าคันรถจักรยานยนต์สองคันเสื้อผ้าและอุปกรณ์ในการงัดแงะ
เป็นของกลางที่ชุดสืบสวนตำรวจนครบาลสอง
นายวิชาญเมฆฉาย นายสมหมายอ้นพา และนายจรัญหว่านผล
หลังช่วงต้นเดือนมกราคมร่วมกันก่อเหตุตระเวนลักรถยนต์
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกว่าสิบครั้งค่ะ
ตำรวจจึงได้เร่งรวบรวมหลักฐานขอสารอนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสี่คน
และสามารถจับกลุ่มทั้งหมดได้ที่ย่านบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
พลตำรวจตรีสุรชัยควรเดชคุปรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ช่วงระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
ผู้ต้องหาตระเวนลักรถในพื้นที่นครบาล แล้วก็รอยต่อเขตภูธรภาคหนึ่ง
จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าคนร้ายเป็นกลุ่มเดียวกัน
จึงได้รวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับ
ซึ่งจากการสอบสวนผู้ต้องหาก็รับสารภาพว่ารถยนต์ที่โจรกรรมมาได้
จะนำไปขายที่จังหวัดชนบุรีราคา สามหมื่นถึงสี่หมื่น บาท
โดยนายอนุสรจะขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูอยู่ย่านบางบัวทองในช่วงกลางวัน
พอช่วงกลางคืนก็จะร่วมกับพวกขับขี่รถจักรยานยนต์และรถกระบะ
ระเวนหารถตามใบสั่ง ส่วนใหญ่จะเป็นรถกระบะรุ่นเก่า
ตำรวจก็เตรียมขยายผลหาร้านที่สั่งซื้อหรือรับซื้อมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ